คุณผู้ชมเรื่องนี้เนี่ยถามคุณผู้ชม
ถามไปว่ามันจะใช่คอนเทนต์ไหมนะ

มาจากรถเมย์ให้ได้มืดตุ๊บไปหมดเลยจากมุมที่เขานั่งอยู่เนี่ย
ท้ายรถแล้วเห็นเบาะมันดำๆใช่ไหมพี่เบิร์ดดอม คุณผู้ชม ตัวเขาก็ใส่เสื้อสีดำ แล้วคือเขาบอกว่าเจ้า หน้าที่อะไม่ว่าจะเป็นคนขับหรือว่าเป่ารถเมล์มองไม่เห็นเขาแล้วนี่มาบีบแต่ปีนปีน จะให้คนที่อู่ได้ยิน ไม่มี ใครได้ยินไม่มี แล้วสุดท้ายน่ะคือทำยังไงอะต้องเปิดประตูฉุกเฉินกเออ อ๋อ มองไม่เห็น อ๋อเออ ไม่ ได้ยินไหม เอ้าทำไมอะ ดปุ่มเ
ประตูฉุกเฉินได้ แล้วพอลงจากรถ แล้วเขาก็ไปดันไอ้ตรงประตูฉุกเฉินกลับขึ้นเข้ามาปกติ เนี่ยเป็นเหตุการณ์ที่เขาอะเอาชีวิตรอดจาก
มองไม่เห็นอ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋

คลิปนี้พอแชร์ไปคนก็สงสัย

คุณฟิล์มเจ้าของคลิปนะบอกว่าเรื่องนี้ไม่ใช่คอนเทนต์

เอาคลิปมาลงเจตนาของผมเลยจะเตือนเฉย
เผื่อมีใครติดอยู่บนรถเมย์จะได้ใช้วิธีเอาตัวรอดแบบผมได้
คือหลายคนก็ถามแหละว่าแบบอ้าวไม่งั้นทำไมไม่โทรบอกคนอื่นล่ะ
ทำไมมาถ่ายคลิปทำคอนเทนต์เนี่ยเพื่ออะไรอัดคลิปเพื่ออะไร
หลายคนก็สงสัยแต่ทีนี้ นักข่าว
นักข่าวของเราเนี่ยนะคะก็ ลงพื้นที่ไปที่อู่รถเมษายนี้
ไปเจอกับช่างที่เขาดูแลรถประจำสายหนึ่งสี่เจ็ดเนี่ยแหละ
ก็คือคุณดันัยดวงดีอายุยี่สิบเจ็ดปี
คุณดันัยเขาบอกว่าไงรู้ไหมเขาบอกว่าเอาจริงผมก็ดูคลิปนี้แล้วนะ
ผมว่ามันไม่น่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมาได้
เพราะว่าถ้าจริงผมก็มีในอู่นะนะมีมาตรการ
ตั้งแต่รถมาจอดที่อู่เลย หลังจากนั้นกระเป๋ารถเมย์จะเปิดไฟในรถ
แล้วก็เอารถไปจอดทีมช่างจะขึ้นไปตรวจรถอีกรอบนึงเป็นรอบสุดท้าย
แล้วก็เอารถไปจอดที่จุดชาร์จกระแสไฟทำแบบนี้กับทุกคันทำมาทุกวัน
ช่างจะเลิกงานกะสุดท้ายตีสองตีสามทุกวัน
งั้นแปลว่าอะไรคือกระเป๋ารถเมย์ตรวจรอบหนึ่งก่อนเปิดไฟตรวจ
หลังจากนั้นช่างมาตรวจด้วยแล้วค่อยเอารถไปชาร์จ
ตอนนี้ทางต้นสังกัดเองติดต่อคนที่โพสต์คลิปได้พยายามติดต่อคนที่โพสต์คลิปนะ
แต่เขาก็ไม่ได้ตอบกลับทีนี้เดี๋ยวจะพิจารณาจะแจ้งความ

ซึ่งตอนนี้คือเขาบอกว่าทำให้บริษัทเสื่อมเสียอีกนิดนึงนะคุณผู้ชม
เพราะว่าล่าสุดเนี่ยมีทางต้นสังกัดเขามีหนังสือชี้แจงมา
ที่บอกว่าเรื่องนี้คือเรื่องจริงหรือว่าคอนเทนต์
เขาบอกว่าตามคลิปวีดีโอที่ปรากฏอยู่ในโลกโซเชียลเนี่ยนะ
คือจากการตรวจสอบเหตุการณ์นี้โดยละเอียด
มันเกิดขึ้นตรงบริเวณด้านท้ายของตัวรถ

ด้านท้ายของตัวรถเป็นมุมอับสายตา
ก็เลยทำให้เกิดเหตุการณ์ตามคลิปดังกล่าวขึ้นมา
อันนี้ต้นสังกัดออกมาบอกนะว่ามันเป็นเรื่องจริง
แล้วทางบริษัทกราบขออภัยท่านผู้โดยสาร

และขอบคุณทุกความคิดเห็นที่แจ้งปัญหาในการใช้บริการ
ทางบริษัทตระหนักถึงความปลอดภัย

จะพัฒนาการบริการให้มีคุณภาพต่อไป
นั่นแปลว่าพอฟังจากหนังสือชี้แจงของบริษัท
ฟิล์มถ้าพี่ฟิล์มจะต้องกินยานอนหลับยี่สิบเมตร
อย่าหาความจำเป็นต้องเดินทางเลย

ใช่ เนี่ยรู้ไหมเคยมีคุณผู้ชมเนี่ย
ตอนที่อ่านข่าวนี้คุณผู้ชมส่งข้อความมาบอกว่า
เคยกินยาไปนอนหลับไป ยี่สิบสี่ เม็ด

แล้วใช้เวลานานกว่าสมองจะกลับมาสู่ภาวะปกติ
พอแบบนี้แล้วเดี๋ยวไม่ใช่กินยี่สิบเมตรกันทุกคน
ไม่ใช่นะบางคนตายนะ
ที่เป็นห่วงเนี่ยเพราะว่าไม่อยากให้เกิดเรื่องไม่ดีนะครับ

โอ้ปรึกษาคุณหมอจิตเวชอาจจะดีกว่า